แล้วปะทะกันบนป่าในบนเขาในป่านะ
การที่จะลำเลียงศพออกมาระยะทางประมาณสองโลเกือบสามโลไม่ได้ง่ายนะ ใช่ฮะ
มอเตอร์ไซค์วิบากเลยคุณผู้ชม
เดี๋ยวดูหน่อยค่ะว่าการที่จะลำเลียงศพลงมาข้างล่างเนี่ย

คุณเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคุณ

ต้องเอาศพซ้อนท้ายแบบนี้
ห่อผ้าขาวแล้วก็มัดติดหลังมาแบบนี้เนี่ยนะคะ
ปฏิบัติการของกู้ภัยแสงธรรมแม่จันทร์

ตอนขึ้นไปเนี่ยคือไม่ได้เอามอเตอร์ไซค์ขึ้นไปกันทุกคันนะ
แต่เดินเท้าขึ้นเขาที่บ้านสรรมะเค็ดที่อำเภอแม่ฟ้าหลวงของเชียงราย

เพื่อที่จะกู้ศพทั้งสองศพที่โดนยิง
เพราะอะไรทหารกองกำลังผาเมืองเนี่ยปะทะกับแก๊งลำเลียงยาเสพติดอยู่กลางป่า

แล้วยึดเป้ได้นะสองใบ
ในนั้นน่ะคุณเจอยาเสพติดอะ
เจอยาเสพติดประมาณสองแสนกว่าเม็ด
นี่ค่ะแล้วพอมีคนตายใช่ไหม

แล้วจะลงจากเขามาเนี่ยคือคือทั้งเดินเท้าด้วย

ทีนี้ก็ให้เจ้าหน้าที่คนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค

เพื่อที่จะเอาลงมาข้างล่างออกจากป่าให้เร็วที่สุด
เพราะเดี๋ยวต้องเอาศพส่งนิติเวชโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์นะคะ
พิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลแล้วก็ยืนยันตัวบุคคล
ทีนี้การที่ลำเลียงศพออกมาจากป่า
มีผู้ใช้เฟซบุ๊กบันทึกภาพเอาไว้

กู้ภัยถ้าเราเป็นกู้ภัยเราคงกลัวนะ
ใช่ค่ะแต่นี่กู้ภัยเขาทำงานกับศพมาไงเขาก็ชิน
ต่อให้จะเอาศพมาผูกติดกับหลังแบบนี้กู้ภัยก็ไม่กลัวนะคะ
ต้องทำงานแข่งกับเวลาแหละเพราะถ้าเกิดช้าไปนะ
แล้วมืดค่ำยิ่งลำบากทางทั้งชันด้วย
มืดด้วยเดี๋ยวจะลำบากไปกว่านี้ค่ะ
ทีนี้คลิปนี้จริงตอนที่ไปแชร์ในโลกโซเชียล
วินาทีเท่านั้นคนมาดูเพียบเลยค่ะ
แล้วก็ชื่นชมการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะ
ใช่ฮะ ครับนอกจากหนึ่งแบกออกมาจากป่าแล้วนะสอง เออเนี่ยค่ะ
ต้องให้ซ้อนท้ายเนี่ย แล้วคุณดูสิ ใช่
ลงเลือดอะไรยังซึมผ้าห่ออยู่เลยนะฮะ

มันก็เป็นอีกหนึ่งภารกิจเสี่ยงที่กู้ภัยเนี่ย
ก็ทำด้วยความเต็มที่เลยนะคะ